พลกับป้าแตนวันพรุ่งนี้เนี่ยวันสำคัญของทั้งคู่เลย
วันนัดอ่านคำพิพากษาคดีน้องชมพู่แต่ทีนี้ก็อยากจะให้ดูความเคลื่อนไหวของทั้งคู่ว่า
เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานลุงพลป้าแตนเขาทำอะไรกัน
คุณผู้ชมเขาจัดพิธีบวงสรวงพญานาคครับ ครับครับ
สกลนครนางรำเนี่ยมาประมาณร้อยคนเลยนะจากสี่หมู่บ้าน
แล้วก็มียูทูบเบอร์ คุณผู้ชมน่าจะยังจำกันได้
นับตั้งแต่เกิดคดีน้องชมพู่ขึ้นก็มียูทูบเบอร์ไปตาม
ติดชีวิต ของลุงพลป้าแตนก็ เดินทางมาร่วมฟ้อนรำต่อหน้า ใช่ อ่า
องค์ปู่ปาริจิตครับเพื่อขอพรให้ลุงพลหรือว่านายชัยพลวิพา
และป้าแตนหรือนางสาวสมพรล่าโพ ให้ชนะคดีพ้นมนทิน ครับ
หลังจากตกเป็นจำเลยคดีฆาตกรรมน้องชมพู่หลานสาวครับ
หลังจากนั้นนี่ฮะลุงพลกับป้าแตนก็ถือบายสีกล่าวคำบูชาและจุดธูปไหว้ขอพร
จากองค์ปู่ปาริจิตานาคราชไปดูวินาทีนั้นหน่อยครับ

แล้วก็ขอบคุณตัวแทนชาวบ้านรวมไปถึงยูทูบเบอร์ด้วย
แล้วก็มีตัวแทนชาวบ้าน มาพูดความในใจและอวยพรให้ลุงพลเนี่ย
โชคดีในวันที่สารนัดอ่านคำพิพากษา
ลุงพลกับป้าแตนพอได้ยินปุ๊บนี่คุณผู้ชมฮะมีจังหวะสะอื้นนะ
น้ำตาคลอเล็กน้อย หลังจากนั้นลุงพลก็ร่วมร้องเพลงกับนาย
จันทร์ภูยาฟ้าครับเป็นครูเพลงและเป็นคนแต่งเพลงให้ลุงพลร้องนี่แหละ แล้วก็เพลงที่ร่วมร้องกันนั้นชื่อว่าเพลงครวญจากลุงพลไปฟังกันหน่อยครับ
แล้วต่อมาครับคุณผู้ชมลุงพลกับป้าแตนก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวด้วยนะ
บอกว่าตั้งแต่มีคดีความเนี่ยก็ตัดสินใจย้ายจาก
ย้ายออกมาจากหมู่บ้านกกอกมาอยู่ที่หมู่บ้านจำปาดง
ตอนแรกคิดว่าชาวบ้านในหมู่บ้านจำปาดง อาจจะไม่ได้ต้อนรับขับสู้เท่าไหร่
เพราะทั้งลุงพลและป้าแตนเนี่ยก็ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีกลัวชาวบ้านจะรังเกียจกัน
ช่วงแรกที่มาอยู่ก็มีบางส่วนนะชาวบ้านก็ไม่ได้ต้อนรับหรอก
ก็ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์จนได้รับการยอมรับ จากชาวบ้านมากขึ้น
ก็ได้รับการสนับสนุนด้วยซึ่งผิดกับชาวบ้านในหมู่บ้านกกอกที่ทั้งสองคนเคยอยู่
ส่วนเรื่องของคดีเนี่ย มีความกังวลหรือเปล่าคุณผู้ชมลองฟังลุงพลครับ มันใกล้เข้ามาแล้วอีกสองวันสามวันเองเป็นยังไงครับ ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมหรือว่ายังกังวลอะไรไหมหรือว่าไม่ไม่มีอะไรกังวลกังวล ก็ สำหรับลุงเองนะครับสำหรับลุงเองก็ในการสืบพยานต่างๆก็คือมันคือสิ้นสุดตรงนั้นแล้วเรารอ
แค่วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมว่าศาลท่านจะ อ่านคำพิพากษาออกมายังไงครับก็ต้องรอลุ้นที่สามสิบเอ็ด

ยังพอที่จะ แยกแยะออกว่าอะไรอะไรถูกต้องไม่ถูกต้อง
สามคำให้กับแฟนคลับลุงพลหน่อยครับ

ลุงพลครับ ขอบคุณครับ

คดีนี้ก็ต้องย้อนไปตั้งแต่ปีหกสามเลยนะคุณผู้ชม
มาที่น้องชมพู่อายุสามขวบนะขณะนั้นก็หายออกจากบ้านที่บ้านกกอกไป
แล้วก็ถูกพบเป็นศพอยู่นะคุณผู้ชมในป่าครับที่ห่างจากบ้านแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นเอง
ขณะที่พ่อแม่ของน้องชมพู่นะครับก็ไปซื้อของเล่น
ไปซื้อเสื้อผ้าไปซื้อขนมที่น้องชมพู่ชอบกินนะครับ
เอาไปให้น้องชมพู่ที่สถูปครับคุณผู้ชม
บ่ายเมื่อวานนี้นะครับพ่อแม่ของน้องชมพู่นะครับ
ก็ไปที่ร้านค้าในอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร
ไปซื้อตุ๊กตาซื้อนมซื้อขนมซื้อเสื้อผ้าซื้อรองเท้า
จะนำไปทำบุญนะครับที่สถูปนะฮะอยู่ในวัด
ถ้ำภูผาแอกนะครับแล้วก็เข้าไปไหว้น้องห้าโมง
เย็น ไปกับยายสมควรด้วย แล้วก็น้องสดิ้งนะฮะ
พี่สาวน้องชมพู่ครอบครัวก็ช่วยกันแกะของเล่น
เสื้อผ้าของกินนะครับของใช้วางในตะก้า แล้ว
จุดทูปคนละดอกครับบอกกล่าวน้องชมพู่ให้มา
รับของที่ซื้อมานะเอาไปแล้วเอาไปทั้งหมดเป็น
ของที่น้องชอบทั้งนั้นและยังบอกอีกว่าขอให้
น้องชมพู่ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ให้พ้นจากคน
ใจร้ายต่อไปนี้จะไม่มีใครทำร้ายน้องอีกแล้ว
ส่วนแม่ของน้องชมพู่นะครับก็จุดทูปบอกกับ
น้องบอกว่าอีกสองวันศาลจะอ่านคำพิพากษาคดี
น้องแล้วนะใครที่ทำให้น้องเสียชีวิตก็ขอ

ยกระต่ายหน่อยหลายแท้คนนี้ นางฟ้านางสวรรค์พุ่นละถ้าสุมาเกลือกลัวน้ำ

ขึ้นไปอยู่เทิงฟ้าเทิงสวรรค์พุ่นละ
อันวิจากคนใจหลายบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้หลาย
เดี๋ยวต่อไป มีดอกไม้มีหยังพร้อม ตามมาครับออเดอร์แม่เอาขนมเอาของเล่น

มสลายแล้วก็นมเปรี้ยวด้วยลาเด้อตุ๊กตาก็ซื้อมาเฮอละ ศาลตัดสินแล้วให้แม้นว่า เพื่อเอ็ดเฮยลาตายกะเขายังรับกรรมไปของเพื่อของมันเลยเป็นเด็กน้อยก็อยู่ของเด็กน้อย มีต้องห่วง ต้องจองกรรมจองเวรกันนะเนาะ แม่เดี๋ยววันนี้แม่ทำอะไรบ้างนะครับแม่ของ
น้องชมพู่ในวันนี้นะเขาบอกว่าครอบครัวจะ
ไปรอที่มุกนะที่มุกดาหารก็จะไปซื้อของ

ก็ล้วนแต่เป็นของที่น้องชอบ

เพราะน้องเคยบอกว่าโตขึ้นอยากจะเป็นกู้ภัย

ไม่ต้องมาห่วงเรื่องคดีนะครับ

ก็ไม่คิดว่าคำตัดสินของศาล

ครั้งนี้เนี่ยครอบครัวก็จุดทูบ

ค่ะ นะฮะแปดนี่หมดแล้ว

ทีนี้คนก็อาจจะแบบหลงลืมไป

แล้วก็มาเจอเป็นศพคือสิบสี่พฤษภา
ทีนี้เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนาปีหกสี่

ข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี

รวมถึงมีการกระทำการใด

ก่อนการชนะสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น
ซึ่งก็จะทำให้การชนสูตรพลิกศพ

คือคดีต่างตรงนี้ของลุงพล

พรุ่งนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญ ครับ

ก็มีคดีอื่นอีกที่ไม่เกี่ยวกับการตายของน้องชมพู่นะ

ทำร้ายนักข่าว ตอนนั้นเนี่ย ค่ะ
จำคุกสองเดือนแต่ว่าลุงพลรับสารภาพ

แล้วก็มีคดีตัดไม้สร้างวังพญานาค
อันนี้ก็มีการรอลงอาญาสองปี

แล้วก็ให้ลื้อถอนพญานาคภายในสามสิบวัน

ปรับเงิน หกพันหกร้อยหกสิบหก บาท
รอลงอาญาหนึ่งปี ส่วนวันพรุ่งนี้นัดอ่านคำพิพากษาคือเป็นคดีที่สี่นะครับคุณผู้ชมฮะ